นับตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ค่ะ ยังคงมีประสบกนิกรชาวไทย
แต่งกายชุดดำมาที่โรงพยาบาลศิริราชที่แยกศิริราชแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพตามเส้นทางเคลื่อนขบวนพระบรมศพค่ะ
เช่นประสบกนิกรกลุ่มนี้นะคะ ก็เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ทันทีที่ที่ทราบข่าวจากแถลงการก็คือเดินทางออกมาเลยเหรอคะ?
เข้าใจในความรู้สึกนะคะเพราะคนเราคนไทยเราทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกัน
คิดว่าหลังจากนี้ไปค่ะ เราจะทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทน
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้
บ้างคะ ทุกวันก็ทำความดีอยู่แล้วก็จะทำความดีตลอดไป เพื่อท่านด้วย
เดินทางมาจากบ้านตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ ใช่มาถึงนี่ก็ประมาณตีหนึ่งกว่า
กว่า ก็คือมานั่งเฝ้านั่งรอตรงนี้ตั้งแต่คืนเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ใช่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
ก็ คืออยากจะมาแบบใกล้ชิดพระองค์เท่าที่สุดเท่าที่ที่ทำได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ

ว่าจะมาสวดมนต์ก็เลยมาเมื่อวานตอนเที่ยงรถสปรินเตอร์
เพราะอะไรเราถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดนี้คะ
เพราะว่าเรารักมากแล้วก็เสียใจมาก
พยายามดูทีวีทั้งวันเขาก็ไม่เห็นประกาศอะไร
ก็เลยตัดสินใจไม่ได้บอกลูกบอกอะไร
ลูกโทรตามไปแล้วตัดสินใจขึ้นรถ
ไปซื้อตัวปุ๊บขึ้นรถมาเลย
ก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ
ก็เลยมาตั้งแต่ตีสี่เดินวนอยู่แถวนี้

คงจะมีประชาชนเดินทางมากันอย่างต่อเนื่อง และจะมีจำนวนมากขึ้นค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี